คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เด็กนักเรียนกำลังจะข้ามถนน

ปรากฏว่ามีกระบะตีนผี ขับมาเร็วมากจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะระทึกใจนะฮะ ค่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะเป็นเหตุประทึกมากนะครับ
แล้วก็เด็กตัวเล็กที่เดินตามจะข้ามถนนพร้อมกับพี่รุ่นพี่

จังหวะที่รถกระบะคันหนึ่งมาเร็วโอ้โหตอนแรกนึกว่าชนเต็ม

แต่ก็ทำให้เด็กเล็กคนนี้บาดเจ็บนะครับ
จากนั้นเด็กเล็กก็ลุกขึ้นมาได้แล้วก็ชาวบ้านก็วิ่งไปดู
ส่วนคุณครูและเด็กคนอื่นก็พยายามวิ่งไปไหนรู้ไหมฮะ
วิ่งไปไล่ตามรถกระบะคันที่ขับชนแล้วก็หลบหนีไป
คือเขาไม่จอดลงมาดูเด็กอะไรเลยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะตอนเจ็ดโมงเช้า
ตรงทางม้าลายหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอลีจังหวัดลำพูนนะครับ

ปกติที่หน้าโรงเรียนก็จะมีชุดรักษาความปลอดภัย
หมู่บ้านคอยโบกทงให้สัญญาณ
และพาเด็กนักเรียนเดินข้ามถนนเป็นประจำ
แต่ว่าเด็กสองคนนี้มาก่อนเวลาเล็กน้อยคือมาเช้า

แล้วก็เด็กเล็กดันเดินนำเด็กใหญ่นะเด็กรุ่นพี่นะฮะ
โชคดีนะครับที่ยังแค่ถูกเฉียว
เธอบาดเจ็บฮะหนกแก้มซ้ายนะครับแล้วก็หัวโน
ตาปิดเอ็กซาเรย์แล้วไม่พบกระทบกระเทือนทางสมอง
หลังเกิดเหตุชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
ก็อย่างที่เห็นนะครับพยายามวิ่งร้องตะโกน
ให้กระบะคันที่เฉียวชนเด็กจอดจอดจอดจอด
แต่กระบะขับหลบหนีอย่างรวดเร็ว
ผู้ปกครองของน้องนำคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
ให้ติดตามตัวคนขับรถกระบะตีนผีรายนี้

เพราะว่าทางรองสาววัดสอบสวนสพลี
เจ้าของคดีเปิดเผยบอกว่าวันเกิดเหตุ
ผู้ปกครองนำเด็กส่งโรงพยาบาลลีจังหวัดลำพูน
ตรวจรักษาพบว่าบาดเจ็บไม่มากมีแผลถลอกใบหน้า
ส่วนนี้ครับภาพวงจรปิดบันทึกภาพรถคันนี้ไปตามเส้นทางต่าง
แต่ว่ายังไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหลังเกิดเหตุหลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนกำลังลงพื้นที่ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดมุมอื่น
เพื่อดูหมายเลขทะเบียนรถหากเห็นได้ชัดเจน
ก็เชื่อว่าเป็นรถกระบะของคนในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ก็ยังไม่ตัดสินใจตัดสินนะฮะ
ขอเวลาเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบสักระยะก่อนจะนำตัวผู้ต้องหา
ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วก็ต้องชดใช้นะ
เพราะเด็กหญิงที่บาดเจ็บอายุแค่สิบขวบเป็นนักเรียนชั้นปห้านะครับ